เราไปดูความคืบหน้ากรณีที่
คุณยายร้านขายของชำอายุเจ็ดสิบห้าปี

เพราะว่าเจ้าหน้าที่สรรพสามิตรเข้ามาตรวจ
ยายบอกยายไม่มีไอ้บุหรี่ซองแบบนี้
นะครับมามาดูความคืบหน้ากัน

พาผู้เสียหายคือนางสุนาพรบุญเกิดอายุเจ็ดสิบห้าปี
หรือคุณยายพรครับเจ้าของร้านขายของชำ
ในซอยประหลโยธินห้าสิบสอง
แขวงคลองถนนเขตสายไหมกรุงเทพมหานคร
ไปแจ้งความกับผู้กำกับการสอนอบางเขนเลย
ให้ดำเนินคดีกับผู้ชายที่แอบอ้างเป็น
เจ้าหน้าที่กรมสรรพสามิตรห้านาย

นะครับแล้วขู่เอาเงินไปได้ห้าพันห้าร้อยบาท
ข้อหาปล้นทรัพย์คมขู่และกักขังหน่วงเหนียว

คุณยายพรเล่าบอกว่าสิบสามกุมภาพันธ์เย็นแล้วล่ะ

บางคนก็สวมเสื้อชุดข้าราชการศรีกากีด้วยนะ
สวมเสื้อกั๊กสีดำข้างหลังมีข้อความบอกว่า
กรมสรรพสามิตรคุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
เอานี่นี่นี่มาชุดข้าราชการจริงด้วย

เข้ามาขอดูขอค้นนะครับ
ดูใบอนุญาตหน่อยสิขายบุราขายขายบุหรี่ขายสุรามีไหม

แล้วเอาบุหรี่ยี่ห้อหนึ่งสองพัตตันนะฮะ

แล้วกลับมาบอกว่า นี่มีบุหรี่ปลอมนะ มีบุหรี่ปลอมหนึ่งคัตตอนนะครับ

ร้านฉันไม่มีมีใบเสร็จเดี๋ยวดูไหมดูใบเสร็จไหม
แล้วก็เรียกขึ้นมาบนรถตู้
ขึ้นไปรถตู้คราวนี้เรียกเงินสองหมื่น
ในหมู่บ้านฮะไม่ได้พาไปสอนอนะมาขึ้นรถตู้มา
ขับวนให้กล่อมกล่อมกล่อมในที่สุด

มีบุหรี่ปลอมอ้าวมันจะปลอมได้ไง

ป้าต้องเอามาให้ผมสองหมื่นมันบอกในย่ามนี่มีเท่าไหร่ในตัวมีเท่าไหร่
ป้าก็ล้วงให้ไปบอกฉันไม่รู้ฉันขายของตั้งสองวันอะ
ฉันได้มาแค่นี้แหละนับเลยนับ
นับนับพอนับแล้วให้ใส่กระติกไว้นะ

มันไม่รับตังค์เลยนะมันให้ใส่กระติกมันบอกว่าห้าม
มันบอกว่าห้ามห้ามพูดให้ใครฟังนะ
ป้ายังเสียใจเลยว่าห้ามพูดให้ใครฟัง
นี่มันใช่จริงหรือปลอมว่า
พันธบทเอกอนันต์นะครับ
ก็ท่านก็รับเรื่องแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ย

กลัวน่ะ ท่านเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาน่ะกลัวอิทธิพลน่ะ นะฮะคุณยายนี่ร้องไห้เปิดใจกับนักข่าวบอกท่านเป็นคนธรรมดามีหลานสองคนผัวเสียชีวิตไปนานแล้ว ไม่มีเงินจะไปจ้างทนายมาสู้คดี

ครับ พันตำรวจเอกอนันต์วรศาสตร์ผู้กำกับการสนบางเขนเปิดเผยว่าแจ้งไปที่

คือกรมสรรพสามิตคุณผู้ชมครับ
เบื้องต้นฮะเอาแค่เบื้องต้นก็ขนลุกแล้ว
เป็นเจ้าหน้าที่จริงครับ เป็นเจ้าหน้าที่จริง
หน่วยงานก็คือกรมสรรพสามิตเตรียมจะพามาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมครับ
แต่อันนี้ไม่รู้พามาสู้หรือพามายอมรับนะเดี๋ยวดูความคืบหน้าต่อไปฮะ ครับ